อย่างที่เราเกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกที่แล้ว
สองแม่ลูกค่ะมาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะบอกว่าถูกผู้ชายหกคน
ผู้หญิงสองคนรุมทำร้ายเธอค่ะ

คุณผู้ชมคะก็เรียกว่ากลุ่มใหญ่

ฝั่งหนึ่งที่เป็นสองคนก็คือเป็นแม่ลูกกันฝั่งนั้นเนี่ยก็มาคือในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
เราจะเห็นแบบมีการเอาเก้าอี้ปลาใส่กันด้วยนะคะแล้วก็มีการเข้าไปรุมทำร้ายกัน
คุณวาสนาคุณวาสนาพันธ์เนี่ยนะคะซึ่งเป็น ฝั่งที่มีสองคน
เอาอย่างนี้ละกันนะคะบอกว่าเหตุเกิดตอนหกโมงของวันที่ยี่สิบสี่
ตุลาคมที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตรงบางบัวทองนนทบุรีบอกว่าสามเดือนที่แล้วเนี่ย ครับ
อีกฝ่ายนึงเนี่ยยืมเงินไปคนละห้าพันบาทก็รวมแล้วเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท
ก็ตกลงหักค่าดอกเบี้ยคนละหกร้อยเหลือสี่พันสี่ให้ผ่อนคืนวันละร้อย
ตอนแรกแรกก็ส่งตรงเวลาหลังเริ่มผัดผ่อนนะคะ
เป็นสัปดาห์ละห้าร้อยแล้วก็ไม่ส่งเลยนะคะ
ก็เลยไปทวงพอไปทวงเนี่ยก็ส่งไลน์มาต่อว่าแม่นะคะ
แล้วผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มเนี้ยนะคะหกคนเนี่ยก็ผลัก แม่ล้มนะคะ
พอเห็นแบบนั้นเนี่ยคุณวาสนาพันธ์ก็เลยหยิบมีดมา
แต่ว่าหนึ่งในกลุ่มคู่กรณีที่เป็นผู้ชายนะคะ
อ้างว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของผู้กำกับสพบางบัวทอง
เพราะฉะนั้นก็เลยมาร้องสื่อขอความเป็นธรรมค่ะ ทีเนี้ยคือหนู ก็พอถือถือออกไป
ใช่ไหมคะแม่ยืนอยู่ตรงนั้นแม่ก็อยู่ตรงนั้นเสร็จเขาก็ปาดมือมาหาแม่หนูเลย
แล้วเสร็จทีนี้หนูอะด้วยสัญชาตญาณก็มีดอยู่ในมือตอนนี้ก็คว้า
ไปฟึบมันก็เลยฟันไปโดนแขนเขาหนูพูดตรงๆนะ ถ้าหนูจะทำร้ายเขาจริงๆโดนแขนผู้ชายที่แบบเขามีเรื่องอะค่ะเขาพอผลักแม่ตั้งแต่แรกใช่แล้วโดนแขน
เขาเสร็จทีนี้เขาก็ร้องตะโกนใหญ่เลยนู่นนั่นนี่แล้วพวกเขาอะค่ะสิบคนเอยประมาณแปดคนใช่ไหมคะวิ่งเข้ามาใหญ่เลย

ตอนนั้นอะมีอาวุธอาวุธเข้ามือเลย
ไปเสร็จทีนี้ เขาก็ฟึบ

ลากหนูลงเลย ปึ๊บลากหนู ลงแล้วเสร็จเข้ามาในเข้าตรงป่าใช่ไหม ลุมเลย เนี่ยลุมในคลิปเลย

มาเรื่อยๆใช่แล้วก็ลากออกมาที่ถนนก็คือทุกคนก็ลุมหนู
คือหนูทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นกี่คนที่รุมเรา
แรงนะมีเก้าอี้ฟาดอะไรด้วยที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะ
แล้วก็คนก็อีกฝั่งหนึ่งก็เยอะทีนี้มาฟังฝั่งนี้กันบ้าง
ฝั่งที่มีหกคนแปดคนเนี่ยค่ะนะคะ
คือนายรัฐพลนะคะบอกว่าเขาเนี่ยก็ขายข้าวกล่องกันอยู่กับอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
แล้วสองแม่ลูกก็มาทวงหนี้ก็เลยวิ่งไปบอกคนในบ้าน
แปดคนในบ้านอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดก็เลยมา
แล้วก็มีปากเสียงกันสุดท้ายกลายเป็นอย่างที่เราเห็นในคลิปแล้วค่ะ
ต่างคนต่างลุมทำร้ายกันนายชานนท์เองเนี่ยก็บอกว่า
ถูกมีดฟันเข้าแขนข้างซ้ายเส้นเอ็นขาดตอนนี้รักษาตัวอยู่ ครับ
ขณะที่นางสาวอลิตานะคะหนึ่งในคู่กรณีก็บอกถูกมีดนะ
เป็นแผลที่สะโพกด้านขวาเย็บกว่าเจ็ดเข็มเหมือนกันค่ะ ไปมือเปล่าไม่มีอะไรกันเลยนะครับ
เกิดจากเริ่มแรกเลยเขาไปหาเรื่องน้องผมแล้วน้องผมขายข้าวกล่อง

คงจะต้องไปเล่าให้ตำรวจฟังกันอีกคนละรอบนะคะ
หรืออาจจะมากกว่านั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
คู่กรณีฝั่งนี้ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพบางบัวทอง
ดำเนินคดีกับสองแม่ลูกที่มาร้องสื่อด้วยเช่นเดียวกันนะคะ